ล่ามโผล่ไปปุ๊บ ขอยัดเงิน ขอยัดเงินพี่อุ๋ยหนึ่งหมื่นอ่า
แลกกับการที่ให้พวกนี้กลับบ้านเองไม่ถูกแบ็คลิสต์ โอ้เหรอ
อ่านี่นี่คือสิ่งที่มันน่าตกใจคือมันจะมีล่ามเนี่ย
แล้วล่ามโผล่มานะพี่ โผล่มานี่ไม่รู้ตัว อืม
ไม่ได้มีการโทรศัพท์วางอยู่เงี้ย ไม่ได้มีใครจับโทรศัพท์
ขอทานคนนี้ไม่ได้โทรหาใครเลย ไม่ได้โทร
ไม่ได้โทรตามล่าม ล่ามโผล่มา ไม่มี โผล่มาเอง
โผล่มาได้ยังไง รู้ได้ยังไงว่าอยู่ตรงนี้ รู้ได้ยังไง เออ
แล้วโผล่มาเนี่ยนะเงินนี่นะครับเงินนี่นะครับ
ที่เจอเนี่ยนะ นั่งหกชั่วโมง หมื่นสี่ร้อยนะ นั่งที่สยาม
คนคนแรกเนี่ยยังไม่รู้จำนวนแต่หลายเขาบอกว่าหลายพัน
อ่าแต่คนนี้คนที่ผมไปเจอเนี่ยคนแรกของผมเนี่ย
หมื่นสี่ร้อย คนนี้นั่งอยู่ที่ทางลง คนนี้คือนั่งที่สยามใช่ไหม
แพทินัมทางลงบันได อีกจุดหนึ่งทำเลดีมาก อีกจุดหนึ่ง โอ้โห
คนไทยใจดีมากนะพี่ขนาดคนนี้เนี่ยถูกตำรวจ กับพมเนี่ย
ล็อกตัวไว้จะพาไปที่สอนอเนี่ย คนน่ะยังเอาตังค์ใส่กล่องอยู่เลยอะ
ขนาดตำรวจล็อกแล้วนะ คนไทยใจดีอะเอาตังค์หยอดอยู่เลยอะ
คนนี้ที่ที่คุณกันไปเจอเนี่ยเขาพูดได้ไหมเขาอะไรได้ไหม
ดูจากที่ว่าโอ้โหร่องรอยเขาเหมือนแบบมันหน้าตามันบิดเบี้ยวผิดเขา
ลูกหมด เขาไม่พูด ไม่ให้ข้อมูล แต่ความจริงพูดได้พูดได้ไหม
หรือก็ไม่รู้ แต่เขาไม่พูด ผมก็ไม่รู้ ใช้วิธีการเขียนมือเขากุดใช่ไหม
พี่อุ๋ยเขาหนีบอย่างนี้ เขาหนีบแล้วเขาเขียน เขียน
เขียนเป็นภาษาอะไร เขียนว่าอะไรไม่รู้ เขียนเป็นภาษาจีน
ผมผมอ่านไม่ออกพี่แต่เขาเขียนอะเขียนบอกคือผมอะ
ถึงถามว่าล่ามของทางนู้นมาทำไมล่ามของเขาพวกเขามาทำไม
เพราะ ตอนที่ตำรวจจับ ตำรวจก็มีล่ามของตำรวจท่องเที่ยวมานะ
อันนี้อันนี้คือเงิน นี่เงินที่เขาได้น่ะเห็นไหมน่ะ
เงินนั้นน่ะนั่นน่ะคือวันที่ผมไปเจอนั่นน่ะ ผมบอกให้นะ โอ้โห
ไม่ได้ว่านะไม่ได้ดูถูกนะคนไทยที่หยอดอะ
เงินยังหารายได้ได้น้อยกว่าเขานะ บางคนบอกสงสารตัวเอง ฟังสงสารตัวเอง
ฟังจากรายได้แล้วโอ้โหน้อยกว่าเขาเยอะเหลือเกิน
ตอนนี้หลายคนเนี่ยผมอ่านคอมเมนต์ในเพจผมเนี่ย
หลายคนจะไปลาออกแล้วนะครับ ตั้งไลน์กลุ่มแล้วจะไปทำอะไร
เดี๋ยวจะไปลงเวรกับเขาบ้าง ใช่ จะไปนั่งขอทานเนี่ย
แต่ทุกท่านต้องใจเย็นก่อนพักก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบ มัน
เพราะเขากวาดล้าง มันผิดกฎหมาย มันผิดกฎหมาย เดี๋ยวนะกิจจะบอกให้
มันมีกฎหมายหลายคนบอกว่าโอ้ยผมลาออกแล้วตั้งรายกลุ่มแล้วนะครับ
หาเพื่อน ร่วมตี้แล้วไม่ได้นะครับหลังจากคนนี้พี่อุ๋ยมีอีกคนนึง โห
หน้าเมเจอร์ปิ่นเกล้า แจ้งข้อมูลมาเรื่อยๆครับ เขาก็แจ้งข้อมูลมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ผมก็ไปเก็บจิ๊กซอว์คนที่สามนี่น่าตกใจเหมือนกัน คนที่สามเนี่ยที่มานะครับ อืม
คนที่สามเนี่ยมีล่ามมาแต่เป็นล่ามคนใหม่ ก่อนที่จะไปจับเขาเนี่ย ครับ
ก่อนที่จะไปจับเขานะครับตัวเขาเนี่ยเห็นตำรวจหรือมีคนช่วยดูไม่รู้นะ
พอนั่งอยู่ดีผมเห็นแล้วแต่ไกลแล้วโดนแน่วันนี้ สักพักหนึ่งหาย
คนนี้หายไปเลยเหรอ หายชาวบ้านบอกว่าเหมือน เหมือนรีบเข้าห้องน้ำอะ
เหมือนรีบวิ่งหนีเข้าห้องน้ำ เขาอาจจะเห็นตำรวจ ที่เป็นชุดสืบ
หรือไม่มีคนสะกิด ส่งซิก อาจจะมีคนสะกิด ใช่อาจจะมีคนสะกิดส่งซิก
เขาก็เลยเข้าห้องน้ำไปแล้วก็ไปเอาตัวออกมาจากห้องน้ำ
เสร็จแล้วก็เชิญตัวไปที่สอนอ คนนี้ก็ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่ อืม
บอกว่าอ่ากุญแจรถเอ่ยซิมการ์ดเอ่ยที่เอามาเนี่ยไอ้คุณจะไม่ใช่กุญแจรถกุญแจห้อง
กุญแจห้องที่ได้เนี่ยกับซิมการ์ดเนี่ย ได้มาจากเก็บมันเก็บมาจากข้างถนน
เป็นขอทานแต่มีซิมการ์ดมีมีการ์ดนอนแบบนอนห้องพัก นอนห้องพัก
นอนโรงแรมอะไร อย่างเงี้ยเออ นอนโรงแรม นอนโรงแรมพี่แล้วเขาบอกว่า
เก็บได้จากข้างถนน เขานอนข้างถนนไอ้ไอ้นี่มันเป็นกุญแจที่เก็บได้
คนนี้รายได้ประมาณวันละเท่าไหร่ หมื่นเจ็ดร้อย หมื่นเจ็ดร้อยนะครับคนนี้
วันละนะ วันละทุกคนต้องวงเล็บวันละ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย
ถ้าเกิดเอาแบบเอาแบบตรงตรงเลยวันละหมื่น
ถ้าเกิดเขาอยู่ไทยสามสิบวันเขาจะได้วันละสาม แสน สาม แสน เดือนละ
เดือนละสามแสนขออภัยวันละ หมื่น เดือนละสาม แสนท่าน เดือนละสาม แสน
พี่ธนกิจขออนุญาตนะด้วยความเคารพ ครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรี

ห้าหมื่นวันสามสิบวัน พี่จะยื่นใบลาออกไหม ยื่นใบลาออกไหมพี่

เออเห็นแล้วมันรู้สึกแบบโอ้โหมัน
หลายคนรู้สึกอย่างนี้จริงนะพอได้ยินข่าวนี้ว่า
เฮ้ย เออถ้าเป็นขอทานคนไทยเนี่ยเรายังเห็นกันอยู่แล้วเราก็ให้เงินช่วยเหลือเขาด้วยความสงสาร
พอมารู้ว่านี่เป็นคนจีน ซึ่งเข้ามาทำมานั่งขอทานในไทย ใช่ อ่า
แล้วได้เงินวันละหมื่น โอ้โหขึ้นเลยพี่ ทุกคนขึ้นเลย
มันมีกี่ที่ครับเมื่อวานไปไปทั้งหมดกี่ที่ เมื่อวานทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ที่จับมาได้ทั้งหมด
หกที่หกคนแต่ไปมาเจ็ดที่ ได้มาหก ได้มาหกนะครับ ได้มาหก อ่า
หมดหมดหรือยัง ยังในลิสต์มีทั้งหมดเก้าคนพี่อุ๋ยตอนนี้ เท่าที่รู้นะ
เท่าที่รู้คือตอนนี้ทุกคนเนี่ยพยายามส่งข้อมูลมา
แต่ข้อมูลเนี่ยมันเยอะกว่าเก้าคนไปเยอะแล้วครับแต่ผมอยากได้ภาพ
ทุกใครถ่ายรูปเจอผ่านปุ๊บส่งภาพมาอะเฮ้ยคนนี้หน้าไม่เหมือนเดิม
อ้าวเข้า list คนใหม่ ส่งภาพมาเข้า list คนใหม่ อืม ครับ
แล้วก็แจ้ง location มาอย่างเงี้ย พี่พี่ธนกิจเมื่อวานนี้ไปด้วย
คือไปที่สอนอหรือว่าไปตรงไหน ไปยังไงฮะ คือคือคือคือคืออธิบายให้ฟังกันนิดนึง
คุณกันเนี่ยเขาไปทำมาแล้วสองวัน เสร็จแล้วก็ได้พูดคุยปรึกษากัน ครับ
ตอนตอนตอนค่ำว่าพี่มันมีเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้น
ดูแล้วมันมันผิดสังเกตเหมือนมีขบวนการอะไรหรือเปล่า ก็ อืม
ก็เลยต้องคิดว่าเอาล่ะถ้าเราคิดว่า วันนี้เนี่ยเราควรจะต้องกวาดบ้านเราด้วยนะ
แล้วก็อย่างใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วด้วย เราก็เลยบอกว่าเอาถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ก็ไปด้วยเหมือนกันเราก็ไปให้ข้อมูลก่อนในในเชิงในเชิงสืบสวน
ว่า มันเป็นลักษณะคล้ายกับเรื่องการค้ามนุษย์หรือเปล่า
เพราะเนื่องจากว่าอย่างที่ที่บอกโทรศัพท์ไม่จับ
แต่ว่าไปโรงพักแล้วมีคนมาทันที

ก็อาจจะเป็นไปได้ก็คือว่ามันเคยมีเคสที่ว่า
เอารถตู้มาแล้วก็ส่งแล้วว่าเอ่อ drop ไว้ จุดหนึ่งแล้วก็ไปแล้วก็ drop ไว้จุดหนึ่งแล้วก็ไป

แต่ยืนอยู่ห่างไกลเพื่อมองดูว่าเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่า
ถ้ามีความเปลี่ยนแปลงหรือมีเจ้าหน้าที่มาจับปั๊บ พวกนี้มาเลย
แต่ข้อสังเกตก็คือว่ากระบวนการที่ที่กันเขาไปดำเนินการเนี่ย
พวกนี้คือเข้าเมืองถูกกฎหมาย
เข้าเมืองถูกกฎหมายถูกถูกมีพาสปอร์ต มาถูกต้องเลย เข้ามาอย่างถูกต้อง
อาจจะมามาทางเครื่องบิน อาจจะมาทาง ใกล้ๆเพื่อนบ้านของเรา
ก็คือเดินมาแล้วก็เข้าทางตมปกติเลย
แต่เขามาอย่างถูกต้องไม่ได้ลักลอบเข้ามา
ก็ก็นี่แหละคือสิ่งที่ที่ที่ที่เป็นเรื่องที่แบบเข้ามาแล้วถูกต้องอ่า

พอคุณกันเขาพูดถึงประเด็นนี้ขึ้นมาเราก็
เอ๊ะมันมันเป็นยังไงน้องอะก็น่าจะน่าจะจบ

พี่เราน่าจะไปทานข้าวกันสักหน่อย

พอไปถึงที่ศรีลมก็เหมือนที่เขาบอกอะ
แจ้งตามเป้าหมายคนนี้อยู่หนึ่งในลิสต์อยู่แล้วนะ

แขนนี่ไม่มี เป็นผู้ชาย ผู้ชายผู้หญิง

เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีเจ็ดคนที่

คนนี้คนนี้อีกคนนึงครับคนนี้คนที่ สี่ อ่า

ที่มีเจ็ดคนทั้งหมดที่ไปจับเมื่อวาน อ่าต่อจากคนนี้

คนนี้ก็น่าน่าสนใจ

คนที่นั่งอยู่ของที่คนนี้เนี่ย
นะครับคือผู้หญิงใส่ชุด

จะหน้าเละอ้าวนี่นี่คนหนึ่งนะครับ
คนนี้แหละที่ไปเจอที่บางรัก อ่าคนนี้บางรักนะฮะ
ที่ศรีลมใช่ไหม อ่าคนนี้อยู่ที่สีลมนะ

นึกออกไหมแต่วันนี้คนนี้มาอีกคนนึง ครับ
ไม่มา แล้วถามจาก อืม

เปิดรูปให้ดูเขาก็บอกว่า

เห็นคนนี้มาเหมือนกันแปลว่าจุดจุดนี้

นึกออกไหมมันมีการผัดกันมานะครับ

คนเมื่อกี้เนี่ยก็คือคุณลุง

น่าจะเละแขนไม่มีเขาเนี่ย

ใช่ คนเมื่อกี้เนี่ยพุ่งชนแล้วเนี่ยเนี่ย
จับแล้วเนี่ยจับแล้วเนี่ยอายุ
อายุสามสิบสามเหรอ นะ อ่า

พุ่งชนทำไมอะ จะหนี หนีอะ

พุ่งชนเสร็จปุ๊บแล้วพอดีมีล่ามคนจีนมา

พาไปที่บ้านเพราะเขาไม่มีพาสปอร์ตติดตัวนะ

ไปด้วยก็คือเคสนี้ไหม ไป รวม ไปไปรวมอยู่ที่สอนอ ใช่ ไป เคสนี้ ไม่มีไม่มีพาสป ใช่ใช่
ทุกคนที่จับได้ไม่มีพาสปอร์ตนะ

ไม่อยู่ที่ตัว เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี